ตำรวจสพสัพยาจังหวัดชัยนาธพร้อมกับเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะคะ
มีคนจมน้ำเสียชีวิต
คือจะมีนักศึกษาเขาบอกว่าเขาปิดเทอม
เขาก็ชวนกันไปเล่นน้ำที่ท้ายเขื่อนนะคะ

ปรากฏว่าท้ายเขื่อนนะคะจะเป็นลักษณะที่เหมือนกับมีหาดทรายสองฝั่ง
คือหน้าร้อนน้ำจะน้อยหน่อยแต่ตรงกลางเนี่ยเป็นร่องน้ำลึกลงไปแล้วลึกมาก
คนที่ไม่รู้เนี่ยก็เดินเล่นเล่นริมริมชายหาดแล้วมันร่วงตกลงไปไง
มีน้องนักศึกษาผู้ชายค่ะอายุสิบเก้าร่วงตกลงไปนะ
แฟนสาวเห็นเอามือคว้าจับมือกันไว้ได้แล้วนะ แต่ยื้อเอาไว้ไม่ไหวคือน้ำมันแรง
ลมพัดแรงหลุดมือกันไปต่อหน้าต่อตา จมน้ำไปนะคะ กว่าจะช่วยงมตามหาได้เนี่ยยี่สิบ
นาที นี่ก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจ
พอช่วยขึ้นมาได้ปั๊มหัวใจอยู่ครึ่งชั่วโมงครับเนี่ยค่ะ
เพราะว่าถ้าหมดสติเคลื่อนย้ายไม่ได้พี่ ครับเคลื่อนย้ายไม่ได้คือทำ ซี พี อาร์ ตรงนี้ดีกว่าครับ

แฟนสาวนี่คือนั่งร้องไห้อยู่ข้างบอกภาพยังติดตาอยู่เลย
เพราะว่าคว้ามือเอาไว้ได้แล้วอะ จับมือแล้วอะ อืม

ฉุดไม่ขึ้น ไม่ขึ้นค่ะแฟนนุ่มจมน้ำต่อหน้าต่อตา
นี่เป็นภาพวินาทีที่กำลังพยายามช่วยชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ปั๊มหัวใจพยายามช่วยชีวิต
นายอนุสรพักดีศาลอายุสิบเก้าปี
นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดชัยนาธ นายอนุสรณ์
มน้ำลงไปในร่องน้ำลึกตรงกลางที่บริเวณท้ายเขื่อนเจ้าพระยานะคะ
ปั๊มหัวใจอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมแต่ไม่สามารถช่วยชีวิตได้
แฟนสาวก็นั่งร้องไห้อยู่ข้าง
แม่ญาติร้องไห้จนเป็นลมล้มพับกันนะคะ
เหตุสลดนี้นะคะตำรวจสพสัพยาจังหวัดชัยนาธ
ได้รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยานะคะ
ก็ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
และแพทย์เวรโรงพยาบาลสัพยา

จะเป็นลักษณะของหาดทรายสองฝั่งเพราะว่าฤดูแรงนะคะ
แต่ว่าตรงกลางเนี่ยจะเป็นร่องน้ำน้ำลึกประมาณสามเมตร
ตรงกลางจะมีน้ำไหลผ่านอยู่แบบนี้ค่ะ
กู้ภัยกับชาวประมงช่วยกันงมหาร่างของนายอนุสรอยู่ยี่สิบนาทีนะคะ
กว่าจะเจอพอเจอปุ๊บก็รีบนำตัวขึ้นมา
แล้วก็ช่วยปฐมพยาบาลช่วยกันปั๊มหัวใจ
แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
แฟนสาวชื่อว่านางสาวนัทนิทาสุดยาอายุสิบเก้าปี
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะช่วงนี้ปิดเทอมนะคะ
อากาศร้อนด้วยนะคะก็เลยชวนกันไปเล่นน้ำ
กันเจ็ดคนค่ะทั้งผู้ชายผู้หญิงรวมกันเจ็ดคน
ช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ

ถัดจากหาดทรายลาดลงไปจะมีร่องน้ำลึกประมาณสามเมตรค่ะ
ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่ถ้าไม่ใช่คนหาปลาก็จะไม่มีใครรู้
ตอนนั้นเนี่ยกลุ่มเพื่อนเขาก็ไม่รู้ว่ามีร่องน้ำลึกอยู่ตรงนี้นะคะ
จู่นายอนุสรเนี่ยค่ะกำลังเดินเล่นอยู่ริมหาดทราย
แล้วก็ถลายตกลงไปในร่องน้ำลึก
ทำให้จมน้ำแล้วนายอนุสรว่ายน้ำไม่เป็นด้วย
ระหว่างนั้นนางสาวนัทนิทาแฟนสาวอะค่ะ
เห็นคว้ามือแฟนนุ่มเอาไว้เพื่อจะช่วยชีวิต
คว้ามือเอาไว้ได้นะคะจับมือกันไว้แบบนี้
แต่น้ำมันลึกมากแล้วน้ำมันแรงค่ะ
มือค่อยหลุดออกจากกัน
แล้วเห็นต่อหน้าต่อตาว่าแฟนนุ่มจมน้ำถูกน้ำพัดไป
แล้วก็จมหายไปต่อหน้าต่อตา
เพื่อนก็โทรเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยชีวิตนะคะ
แฟนสาวของนายอนุสรแฟนสาวของผู้ตายเนี่ย
ก็คือให้ข้อมูลทั้งน้ำตาเลยค่ะ
บอกว่ากู้ภัยทีมแพทย์มาถึงชาวประมงในพื้นที่
ก็ช่วยกันงมหาอยู่ประมาณยี่สิบนาที
พบร่างของนายอนุสรแฟนนุ่ม
จุดที่พบร่างเนี่ยค่ะก็คือจมน้ำห่างออกไปสักประมาณห้าเมตรนะคะ
ก็นำตัวมาปฐมพยาบาลด้วยการปั๊มหัวใจ

แฟนสาวก็เล่าวินาทีชีวิตให้ฟังว่า
ขณะที่แฟนหนุ่มจมน้ำเนี่ยจับมือแฟนนุ่มเอาไว้แน่นมาก
แต่น้ำแรงมากจริงมือแบบหลุดออกจากกันนะคะ
นี่เป็นภาพที่เธอเห็นแบบต่อหน้าต่อตาเป็นภาพติดตาเธอเลยอะค่ะ
ก็เดินเล่นน้ำไปเรื่อยๆแล้ว อยู่ๆเหมือนแบบมันเป็นทรายทางลาดลงไปอะพอเดินไปบนเนินมันก็ไม่เป็นไร

จะปิงตัวขึ้นมาไม่ได้อะ

แล้วเขาปล่อยแล้วหนูจับมือเขาไว้ไม่ทัน

น้ำมันก็ไม่แรงมาก

โอ้โหเนี่ยแต่ทีนี้คนที่เขาอยู่แถวนั้นน่ะนะคะ

นางลำไยเกรดดำอายุหกสิบสามปี

เขาบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
มีน้องผู้หญิงคนนึงวิ่งไปขอความช่วยเหลือ
ลำไยกับชาวบ้านกับกู้ภัยก็ช่วยกัน
มางมหาจนสุดท้ายพบร่างนายอนุสร
แล้วก็ให้แพทย์ปฐมพยาบาลแต่ช่วยชีวิตเอาไว้ไม่ทัน

เรื่องของเด็กที่ลงมาเล่นน้ำ
แล้วก็พลัดตกลงไปในร่องน้ำลึกแบบนี้

ใช่ถ้าไม่ใช่ชาวประมง
ไม่ใช่คนในพื้นที่จะไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นร่องน้ำลึก
คือถ้ามองเผินจะเหมือนเป็นแบบหาดทราย

แต่มันไม่ได้ค่อยลาดลงไปคือมันดิ่งเลยไง

แล้วเคยมีคนจมน้ำตรงนี้นะคะ

ก่อนหน้านี้มีคนงานเรือดูดทราย

แล้วก็ก่อนหน้านี้มีคนพม่า
จมน้ำเสียชีวิตตรงนี้เหมือนกัน

เป็นตัวตายตัวแทนกันตามความเชื่ออะไรแบบนี้ค่ะ
มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มหลานไปร้องบอกว่าน้องเขาตกน้ำ อันนี้ก็ตาตาตาเนี่ย
แล้วบอกว่าแกก็วิ่งลงมาเลยแล้วผมก็วิ่งตามเขาลงมาห้าหกคนก็ทีนี้เด็กผู้หญิงที่แฟนเขามาเล่นด้วยเขาบอกจุดที่จมตรงนี้แต่ไม่ใช่ที่เจอศพเจอเจอน้อง ประมาณสัก ยี่สิบนาทีได้ครับแต่เขาจมก่อนแล้ว ไม่ทันแล้วแถวบริเวณนะ เพราะว่ามันคล้ายๆนานไหมครับที่เราหาอยู่ ไม่ทันละ ตัวตัวตายตัวแทนนะ
บางครั้งก็เว้นปีนึงบางครั้งก็ติดต่อกันทุกปีทุกปี
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ทำการชนะสูตรพลิกศพผู้ตายนะคะ
เบื้องต้นเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ

ทางญาติไม่ติดใจในสาเหตุการตาย
พร้อมรับศพเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ

ใช่ค่ะ จะขึ้นปวสออยู่แล้วนะฮะแม่อย่างนี้ต้องมีป้ายเตือนแล้วแหละใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดคนจมน้ำบ่อยทุกปีแบบนี้ต้องเตือนกันหน่อย
ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่คือเขามองไม่ออก